เรื่องนี้ก็ต้องตามต่อค่ะกรณีตำรวจตั้งด่านรีดไถ
ดาราสาวชาวไต้หวัน ตำรวจหกนายเมื่อวานคุมตัวขึ้นรถคุมขังเนี่ย ครับ
สื่อพยายามถามไม่ตอบอะไรเลยสักนายนะ
ทีนี้นิ้วไหนร้ายต้องตัดทิ้งเอาเรื่องนี้หลังจากนี้จะยังไงต่อ
งั้นแปลว่าอะไรล่ะมันจะไม่มีอันไหนดีอยู่เลยเหรอหรือยังไง
เดี๋ยวฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้กันนะคะ
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพอาจารย์อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะสวัสดีคุณบุ๊คครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ผมขีดเส้นใต้เมื่อวานว่า วิธีการที่จะสกัดกั้นไม่ให้ตำรวจนอกลู่นอกแถว
ไปทำอะไรต่อมิอะไรที่เกิดความอับอายแบบนี้ขึ้นมา
ยังไม่มีวิธีไหนดีไปกว่า ดำเนินการลงโทษอย่างจริงจัง
วิธีการอื่นยังคิดไม่ออก ลงโทษให้เด็ดขาดจริงจัง
แล้วมันจะยับยั้งได้ วันนี้หัวข่าวหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ
พาดหัวใหญ่เหมือนกันหมดเลยครับ ดูที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่
หิ้วปีกหกตำรวจ ส่งสารทุจริต
เอาผิด รีดดาราไต้หวันค้านประกันส่งนอนคุก
ผู้บังคับการนครบาลหนึ่งเซ็นให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ปรากฏการลงโทษตำรวจคราวนี้เนี่ย ถือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้แต้มได้ใจคน แต่มันได้ไม่เต็มร้อยเท่านั้น
ได้ไม่เต็มร้อยเพราะอะไรครับ เพราะว่าที่ต้องดำเนินการลงโทษอย่างนี้เนี่ย
สถานการณ์มันบีบบังคับ บีบบังคับจากพยานจากข้อมูลจากหลักฐาน
ถ้าลำพัง แต่ว่าไม่มีสถานการณ์มาบีบบังคับ
ผมว่าป่านนี้ เผลอๆหกคนนี้หลุดหมด
เพราะทิศทางข่าวตั้งแต่เริ่มต้น มันเริ่มจะกลายเป็นว่า
มีผู้เห็นเหตุการณ์มีคนเอาคลิปมาให้ดู

ดาราสาวกับเพื่อนเมามาก แล้วก็ด่ากราดตำรวจตลอด
ไม่เห็นว่าตำรวจจะไปรับเงินรับทองตรงไหน นี่
แกรปที่เขา ไปให้การเป็นพยาน
ข่าวมันจะออกมาแนวนี้ แล้วถ้าเป็นแนวนี้เนี่ย
ก็กลายเป็นว่า ดาราสาวไต้หวันโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จ
จะจะไปเอาเรื่องกับเขาด้วย แต่ว่าสุดท้ายที่มันกลายมาเป็น
ข้อยุติในการลงโทษเพราะ สถานการณ์และหลักฐานบีบบังคับ
ทั้งพยานแวดล้อมและพยานตัวบุคคล โดยเฉพาะข้อมูลจากคุณชูวิทย์
กมลวิสิทธิ์ ต้องให้เครดิตคุณชูวิทย์เขา
เพราะเขาทุ่มเทกับเรื่องนี้มาก เขาไปหาข้อมูลหาคลิป
หาหลักฐานมามัด โดยเฉพาะพยานปากเอก
ที่เป็นเพื่อนดาราสาวที่มาจากฮ่องกง
คุณชูวิทย์ จ่ายค่าเดินทางเองให้มาพักในโรงแรมของตัวเอง
ดำเนินการเอง สุดท้ายขึ้นมา
เป็นพยานปากสำคัญ ชี้ตัวตำรวจทั้งห้าหกนายนั้น
ได้หมดด้วย ให้การชัดจานฉาฉาฉาน ว่าที่เป็นโพสต์ขึ้นมานั้นเป็นเรื่องจริง
สุดท้ายก็ต้องยอมจำนนถึงยอมจำนนแต่ว่าในการต่อสู้ทางคดียังปากแข็งอยู่ ยังปากแข็งอยู่
ฉะนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหนีไม่พ้นที่จะต้องลงโทษ
และก็ให้ยาแรงแล้วสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนด้วย
ผบตรสั่งเข้ม สั่งเข้มว่าให้ผู้บังคับบัญชากำชับคอยดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
โดยเฉพาะเรื่องของ ด่านอย่าให้เกิดเหตุแบบนี้อีก
ผบตรกำชับไปยังผู้บัญชาการ ระดับกองบัญชาการกองบังคับการให้ต้องหมั่นลงตรวจสอบ
การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในสังกัดอย่างจริงจังใกล้ชิดและต่อเนื่อง
เพื่อให้การปฏิบัตินั้นเป็นไปตามมาตรฐาน ที่ตำรวจกำหนด
หากพื้นที่ใดปล่อยปละละเลยกระทำผิดจนเกิดความเสียหาย
ต้องมีการดำเนินการทั้งวินัยและอาญาทั้งปกครอง
แล้วก็จะต้องลงโทษ ผู้บังคับบัญชาด้วย
ตอนนี้ได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตร.
ที่รับผิดชอบงานป้องกันปราบปราม
ไปดูแลการตั้งจุดตรวจจุดสกัดและด่านตรวจของตำรวจในภาพรวม
วางระบบปรับปรุงแบบแนวทางปฏิบัติให้เป็นมาตรฐานสากล
เป้าหมายคือ เน้นไปที่การตั้งด่านครับ
เพราะจุดที่ตำรวจนอกแถวใช้เป็นจุดลีดไถประชาชนได้อย่างดีที่สุด
ก็ตรงการตั้งด่านนี่แหละ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งด่านแบบไหน
ไม่ว่าจะเป็นตั้งด่านตรวจอะไรจะมีเหยื่อไหลเข้ามาตรงด่าน
ไม่ว่าจะเป็นตั้งด่านเมาแล้วขับ

ด่านตรวจรถขาดต่อทะเบียน
ด่านสกัดยาบ้าสกัดอาวุธ
แล้วสุดท้ายขึ้นมามันก็วนไปสู่ การตั้งสารเตี้ย

เพราะว่าถ้าไปโรงพัก แล้วต้องขึ้นศาลมันยุ่งยาก
ฉะนั้นจ่ายกันตรงด่านนี่คือจุดอ่อนที่คุมกันไม่ได้

มันเสียดายตรงที่ว่าพอคุมกันไม่ได้เนี่ย
นโยบาย ให้ตำรวจตั้งด่านตรวจเนี่ย มันเบาลงไปเยอะ

มันก็ก่อให้เกิดปัญหาตามมา
เพราะการตั้งด่านแต่ละเรื่องนั้นเนี่ย
ถ้าเอากันจริงแล้วมันได้ประโยชน์

ต้องการไม่ต้องการให้คนเมาแล้วขับ

จะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเมาแล้วอย่าขับรถ
ตั้งด่าน ตรวจความเร็วบนท้องถนนถนนหลวงของกรมทางหลวง
เป็นการสกัดกั้นไม่ให้ขับรถเร็วเกินเหตุ

ตั้งด่านตรวจอาวุธปืน
ตั้งด่านตรวจสกัดยาบ้า
อันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นประโยชน์
หรือตั้งด่านรถที่ขาดต่อทะเบียนไม่ไปยอมไม่ยอมต่อทะเบียน
อันนี้ประชาชน ราชการก็ได้ประโยชน์
ฉะนั้นการตั้งด่านทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นการสกัดกั้นป้องกันอาชญากรรม
แต่ว่า สุดท้ายขึ้นมา การตั้งด่านต้องเพลามือลง

เพราะสุดท้ายขึ้นมาก็ไหลไปสู่ คนยอม ยอมจ่ายเงิน

แบ่งเสร็จแล้วส่วนหนึ่งก็ต้องส่งไปให้นาย
เพราะนายรู้อยู่นี่ว่าการตั้งด่านแต่ละจุด ต้องได้เงิน
ต้องมีคนจ่ายใต้โต๊ะ โดยไม่ต้องออกใบเสร็จ

วงจรอุบาตมันก็พันกันอยู่อย่างนี้
ผมจำได้ว่าพบตรคราวคนที่แล้วคุณสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ได้สั่งการให้เลิกตั้งด่านไปพักใหญ่เลยครับ
ซึ่งเพราะแก้ปัญหาอย่างอื่นไม่ได้
ไม่รู้จะทำยังไงที่จะไม่ให้ลีดไถ
ออกระเบียบว่าการตั้งด่านต้องมีนายตำรวจสัญญาบัตรระดับนั้นระดับนี้
แต่สุดท้ายขึ้นมาก็เอากับเขาด้วยเอากับลูกน้องด้วย
มาแบ่งกันด้วย นี่ นี่คือเรื่องของการตั้งด่าน
ซึ่ง ถ้าเลิกไปเลยผมก็บอกว่ามันน่าเสียดาย
เพราะว่าการตั้งด่านคือการสกัดกั้น ยับยั้งป้องกัน
ไม่ให้เกิดอาชญากรรมมากขึ้น การตั้งด่านทุกประเภทมีประโยชน์ทั้งนั้น
แต่ว่าทำยังไงล่ะครับ ทำยังไงที่จะให้ตั้งด่านแล้ว
เกิดความสุจริตใจ ไม่รับเงินกันตรงด่าน
ผิดส่งฟ้องศาล ผิดไปโรงพัก ปรับต้องมีใบเสร็จ
ถ้าทำกันอย่างนี้ได้เนี่ยการตั้งด่านก็ควรจะดำเนินการต่อไป
แต่ว่าถ้าเลิกมันไปมากเพราะเหตุนี้ก็น่าเสียดาย
ยังไงก็ตามแต่ครับสุดท้ายเนี่ย
ผมบอกกับผบตรคนนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสว่า
เวลาราชการท่านเนี่ยเหลืออยู่เพียงแปดเดือนนะ
ไม่เต็มแปดเดือนดี งานอย่างอื่นเนี่ยไม่เป็นไร
เอาเรื่องนี้เรื่องเดียว เอาเรื่องนี้เรื่องเดียว
ให้ตำรวจนอกรู่นอกทางนอกแถวเข้ามาอยู่ในแถวเสีย
ก่อความเดือดร้อนรำคาญ ให้ประชาชนไปรีดไปไถเขา
แล้วอย่าทำให้ประเทศชาติเสียชื่ออย่างเรื่องที่เป็นอยู่
ผมว่าทำได้แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอนิสงฆ์สำคัญแล้ว
ในชีวิตการเป็นผบตรหนึ่งปี ของผู้ชายชื่อพลตำรวจเอก
ดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นี่คือขีดเส้นใต้
เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ